มาดูเรื่องของพ่อค้ายาเสพติดกันหน่อย
เดี๋ยวนี้เขามีวิธีการหลบเลี่ยงสายตาของเจ้าหน้าที่แปลก
ล่าสุดมีการดัดแปลงรถตู้เป็นรถกู้ภัย
ไม่ให้ตำรวจนั้นสังเกตเห็นแล้วก็ลำเลียงยาเสพติด
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้าครับก็จับกลุ่มตัว
นาย ทัศพลชัยแก้ว นายอาทิตย์ชัยวรสิน นายธนดลวรสูตร
แล้วก็เยาวชนชายอีกหนึ่งคนอายุสิบเจ็ดปีพร้อมของกลางยาบ้า
ห้าแสนเก้าหมื่นกว่าเม็ดเคตามีนอีกหนึ่งร้อยหนึ่งกรัม
แล้วก็รถเป็นทะเบียนกไก่สบศหนึ่งสองศูนย์หกเชียงบราย
รถตู้สีขาวคันนี้บ่อใบไม้ลอลิงหนึ่งหกหกเก้าเชียงบราย
แล้วก็ดัดแปลงเป็นรถเนี่ยฮะกู้พงกู้ภัยกันไป เหมือนเลยนะ
เหมือนติดสติ๊กเกอร์พร้อมเพียงเต็มไปหมด
แอมบูแรนด์นี่มูลนิธิพระครูอะไรก็ว่ากันไป
ตำรวจสืบสวนบอกว่าขบวนการค้ายาเสพติด
ลักลอบขนยาเสพติดมาจากชายแดนไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลาง
ใช้รถพยาบาลฉุกเฉินหรือรถกู้ภัยที่ดัดแปลงมาแล้วเนี่ย
เป็นยานผ่านนะจากการติดตามพบว่ารถคันนี้ขับมาจากแม่สาย
จังหวัดเชียงบรายแล้วก็เข้าไปยังเชียงใหม่
ก่อนจะไปแวะกินข้าวที่ร้านอาหารบริเวณถนนราชมักคาอำเภอศรีภูมิ
ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
จากนั้นคนร้ายนะฮะลำเลียงสิ่งของจากรถตู้กู้ภัย
ไปเปลี่ยนใส่กับรถยนต์ตำรวจที่เขาตามอยู่ซุ่มอยู่นี่
ไปเจอรถคันนี้นะฮะก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มในรถนะโอ้โ
พบของกลางเพียบเลยครับผู้ต้องหาก็สารภาพว่าทำงานเป็นกู้ภัย
เป็นกู้ภัยจริงนะเป็นกู้ภัยอยู่แม่สายแล้วก็ได้รับงานจากในอาม
จากชายแดนไปส่งให้หน่อยให้ค่าจ้างหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท
เงินมันล่อตาล่อใจก็เลยทำนะฮะ
แล้วก็มีการติดต่อประสานงานผ่านทางไลน์นะ
ไม่เคยเจอกันแต่ละแชทไลน์คุยกัน
ตำรวจบอกว่าแก๊งนี้ทำแล้วหลายครั้ง
เป็นเครือข่ายของกู้ภัยเองนี่แหละนะฮะ
แล้วก็ลักลอบขนยาเสพติดซะเอง
ภาคเหนือไปสู่ภาคกลางขนเข้ากรุงเทพ
ทำทีเป็นส่งคนเจ็บหรือส่งศพกับภูมิลำเนา
เปิดไฟไซเลนด้วยนะระหว่างการขับส่งยาเนี่ย
สุดท้ายลักลอบขนยาเสพติดแทน
แต่ก็ไม่รอดสายตาของตำรวจจับกลุ่มได้
แล้วก็เดี๋ยวรอขยายผลขบวนการใหญ่ในกรุงเทพต่อไปนะครับ